ต่อกันที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับมีนักปฏิบัติธรรมคนหนึ่งเขานั่งวิปัสนาอยู่
แล้วเขาก็เห็นเหมือนวิญญาณนะครับเป็นเท้าดำมาหาเขา
มาขอให้ช่วยหน่อยว่าฉันถูกฆ่าเอาศพไปหมกเอาไว้
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจสักพักนึงเขาก็เลยเหมือนแบบมีลางอะไรบางอย่าง
เข้าไปในปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่งไปเจอศพจริงคุณผู้ชมมีคนถูกฆ่าไปหมกอยู่ในนั้นจริง
ตามวิญญาณมาบอกเลยตามที่วิญญาณบอกเลยนะฮะไปดูหน่อยครับ
นักปฏิบัติธรรมคนที่ว่านี้คือคุณเกียรติศักดิ์เพียรขุนทศ
นะฮะเขาบอกว่าเขาชอบนั่งวิปัสนาธรรมคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยกระแสจิตไปเห็น
ไปเห็นเท้าดำสองข้างนะฮะมาขอให้ช่วยครับ
เพราะว่าถูกฆ่าที่ปั๊มน้ำมันร้างที่บ้านดงช้างดีตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ
คือเส้นทางนี้มันไปทางพิศนุโลกก็เลยไปบอกนางน้ำเย็นแก้วพันธ
ซึ่งเป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยกันเฮ้ยคือในนิมิตมันเห็นแบบนี้เราไปปั๊มนี้กันดีกว่า
มันเป็นปั๊มร้างเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยในในภาพอะนะมันเป็นปั๊มร้างคือมันอยู่ตรงไหนอยากจะไปดู
สุดท้ายไปเจอพอลงไปปุ๊บมันมีกลิ่นเน่าเหม็นเหมือนกลิ่นศพ
จมูกมาเลยฮะจากห้องน้ำก็เลยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
แล้วสุดท้ายเจอเนี่ยครับคุณผู้ชมดำเมี่ยมแบบนี้เลยเป็นร่างของคนตาย

เกิดจากที่ทำสมาธินี่แหละครับแล้วก็ในช่วงที่มันลอย จิตมันลอยออกไปเนี่ยครับ
ก็ก็มา เจอที่แห่งหนึ่งซึ่งก็ในในในที่ในความรู้สึกก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน
แต่เนี้ยเราก็เข้ามาเข้ามาในที่แห่งหนึ่งแล้วก็พยายามเดินสำรวจแล้วมันต้องมีอะไร
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับจึงเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็
ปรากฏมันเป็น มันเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
พอเข้าไปแล้วไล่ดูไปเรื่อยเนี่ยก็มาก็มาเจอห้องหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะแบบเดียวกันอะ
ในนั้นมันก็ ก็ก็จะเป็นคล้ายๆปูกระเบื้องขัดเงาอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจสีแต่สีเข้มๆ
พอ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย จะชะโงกหน้าเข้าไปเนี่ยกลิ่นมันก็มาแตะจมูกเรา
พอกลิ่นมาแตะจมูกเราแล้วเนี่ย ผมก็เลย จะชะโงกเข้าไปมองในในในห้องนะครับ
ในนั้นก็จะเห็นเป็นเป็นเป็นแค่ขาโผล่มาเหมือนลักษณะอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราก็รู้สึกกลัว
ก็อยากที่จะออกออกจากสมาธิมาแล้วผมก็รู้สึกเหมือนใจไม่ดีเหมือนตกไปใจตกมันไปตะตุ่มนะครับ
ก็เลย นึกคุณพระคุณเจ้าแล้วก็ออกจากสมาธิเลย
สิ่งที่เขาเล่าคือเป็นสิ่งที่เขาเห็นในนิมิตรในการนั่งวิปัสนา
เห็นเป็นภาพเป็นห้องห้องกระเบื้องสีดำมีกลิ่นศพเตะจมูกมาแล้วภาพนั้นมันก็ปรากฏเป็นความจริง
นี่เลยตรงนี้เลยจุดเกิดเหตุที่เขาเห็นในนิมิตนั้นมันตรงกับที่นี่
คือทิศเหนือของปั๊มน้ำมันร้างเป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องอาบน้ำสิบห้องถูกทิ้งร้างมานานกว่าสิบปี
แล้วไปพบโทรศัพท์มือถือลักษณะชำรุดหนึ่งเครื่อง
ในห้องน้ำมีศพศพหนึ่งนั่งพิงผนังห้องน้ำอยู่เท้าเหยียดออกมา

สภาพศพนั้นไม่เกรียมเหลือแต่โครงร่าง
ส่วนปลายแขนปลายขาขาดหายไปนะครับ
จากการถูกเผาไหม้นะฮะ
บริเวณเพดานนั้นดำไปด้วยควันไฟ
อาสากู้ภัยวัดหมอนไม้นำออกมาจากจุดที่พบศพไปชนะสูตร
เบื้องต้นทราบว่าเป็นผู้ชายครับ
ต้องนำศพไปตรวจดีเอนเอที่โรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุนั้นก็ต้องสืบต่อไปว่าคนตายเป็นใครมาจากไหน

มีคนแจ้งคนหายไว้หรือเปล่าอย่างไร
แต่ว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่คนเห็นในนิมิตร
แล้วก็ไปเจอเป็นความจริงนะครับ
ไปตามเบาะแสที่วิญญาณมาเข้าฝันเนี่ยนะคะ